ยังอยู่กันที่เรื่องพระนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนพูดถึงเยอะ
ข่าวพระไม่ดีมันก็เยอะเนอะพี่อุ๋ยเนาะเพจดังเขาออกมาแฉเป็นภาพของพระสงฆ์รูปหนึ่ง
แล้วก็มีข้อความบอกแบบนี้บอกว่าเนี่ยคือกลางคืนสลัดสบงแล้วแชทไปหาหนุ่มๆ
นี่เหรอ ใช่ อะเดี๋ยวต้องมารอดูเรื่องนี้มันก็มีคำชี้แจงออกมาเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
เนี่ยเป็นพระรูปหนึ่งแล้วก็มีภาพของชายอีกคนนึงแต่งกายอยู่ในชุดคารวาส
ก็ใจความในโพสต์เนี่ยคือบอกแบบนี้บอกว่าช่วยกันดูหน่อยว่าสองภาพนี้เป็นคู่แฝดกันหรือไม่
ตอนเช้าห่มเหลืองตกเย็นเขียนคิ้วแอดเฟสไปจีบผู้ชาย
เจ้าคณะจังหวัดช่วยตรวจสอบหน่อย ให้พิกัดมาด้วยนะคะ ว่าเป็นวัดแห่งหนึ่งอยู่ในอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานี
ลองดูตรงนี้หน่อยนะฮะที่เขาบอกมาว่าเอ๊ะตกลงใช่หรือไม่ใช่อย่างไรคนเดียวกันหรือว่าแค่หน้าคล้ายหน้าเหมือน
นี่แหละทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปตรวจสอบหน่อยเพราะอะไรก็มีพิกัดมาใช่ไหมล่ะในโพสต์อะ ก็ต้องตามไปถึงวัดแห่งนี้ค่ะ ครับ
อยู่ที่อุบลราชธานีนั่นแหละค่ะ ไปถามพระลูกวัดหน่อยว่าเนี่ยรู้จักพระรูปนี้ไหม พระลูกวัดก็บอกเลยบอกอ๋อพระรูปนี้นะหรือชื่อว่าพระเบนซ์อายุ ยี่สิบสาม ปี
เฉพาะจะเก่งมากมากเรื่องของการมัดผ้าตกแต่งสถานที่จัดงานเนี่ย

ที่ผ่านมาก็อาจจะดูออกกันแหละว่า
พระเบ้นน่ะไม่ใช่ผู้ชายเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ไม่เคยเห็นมีพฤติกรรมที่ไม่ดี
ส่วนชาวบ้านล่ะชาวบ้านก็บอกว่า
เนี่ยไม่เชื่อหรอกนะว่าพระเบ้นจะมีพฤติกรรมตามที่เพจดัง
เอาไปโพสต์กล่าวหาเชื่อว่านี่เป็นการกันแกล้ง
เพราะพระเบ้นเนี่ยจะเป็นที่รักของชาวบ้าน
ไม่เคยเห็นเลยนะว่าจะทำตัวหรือพฤติกรรมไม่เหมาะสมค่ะ
เพิ่นเพิ่นบ่เป็นหยังได้ล่ะ อยู่ปกติ แต่ว่าเพิ่นอยู่นี่บ่มีหยัง ท่าทางเพิ่นออก
อยู่ เฉพาะอยู่นี่บ่บ่บ่มีหยัง

โตนะไป เป็นผู้ชายเต็มตัวเลย ครับผม เขาก็

ก็ไปที่วัดค่ะไม่ใช่วัดแห่งนี้นะคะแต่ตามไปตามวัดที่จังหวัดยะโสธร
ที่รู้ข่าวมาจากพระลูกวัดว่าพระเบ้นเนี่ยไปกิจนิมนต์กับท่านเจ้าอาวาสเมื่อสองวันที่แล้วใช่ไหม
ก็ไปค่ะพอไปถึงก็ปรากฏว่าพี่อุ๋ย ไปเจอพระเบ้นใส่ชุดคารวาสเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม
คือพระเบ้นเนี่ยตอนนี้ก็ต้องไม่ใช่พระแล้วสิต้องเป็นนายเบ้นเนาะ ในเบ้นก็ออกมาชี้แจงกับทางด้านของพี่กิติศักดิ์ของเราแบบนี้
บอกแบบนี้ว่าไอ้เรื่องที่เขาพูดกันมาเนี่ยที่โพสต์ลงในเพจดังอะมันเป็นเรื่องที่ถูกกล่าวหา
มันไม่เป็นความจริงเขาเนี่ยบวชเป็นเนรมาตั้งแต่อายุสิบห้าจนกระทั่งมาเป็นพระ
ยอมรับเลยว่าตัวเองเนี่ยมีจิตใจที่เป็นหญิงตลอดเวลาที่เป็นพระไม่เคยที่จะทำตัวเสื่อมเสียเลยนะคะ
ส่วนภาพที่เห็นว่าใส่ชุดคารวาสเนี่ยที่มีคนเอาไปโพสต์ ในเบ้นบอกก็เป็นผมจริงๆ
เพิ่งจะศึกไปเมื่อสิบเมษายนที่ผ่านมาพอศึกเสร็จก็เลยมีการแต่งหน้าก็ออกไปเล่นน้ำสงกรานต์
ศึกแล้วใช่หลังศึกแล้วแล้วก็เลยแต่งหน้าออกไปเล่นน้ำสงกราน
แล้วก็เอาภาพของตัวเองไปโพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวของตัวเอง แต่ยอมรับว่าแม้จะสึกแล้วเป็นฆราวาสแล้ว
แต่รูปโปรไฟล์ใน เฟซบุ๊ก ไม่ได้เปลี่ยน ยังเป็นรูปที่ตัวเองเนี่ยอยู่ในชุดที่ใส่สบงเป็นพระสงฆ์อยู่ อ้าว
แต่ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมถึงมีคนเอาเรื่องนี้ไปเป็นเรื่องดราม่าในโลกออนไลน์ คือในเบนซ์เล่าแบบนี้
ตัวเองเชื่อว่าต้องมีคนที่ทำแล้วต้องมีคนกลั่นแกล้งน่าจะเป็นพระรูปหนึ่ง
ซึ่งพระรูปนี้มีลักษณะตุ้งติ้งเหมือนกันแต่อยู่กันคนละวัดในจังหวัดอุบลราชธานี
จะรู้จักพระรูปนั้นที่ก็พูดถึงนะเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
แล้วพระรูปนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์แรงๆแล้วเข้ามาคอมเมนต์เรื่องผู้ชาย
ตัวเขาเลยตัดสินใจลบโพสต์นั้นทิ้งไปพอมาเกิดเรื่อง
แล้วบอกว่านี่นี่เห็นหรือยังมีภาพของตัวเบ้นเนี่ยไปลงในเพจนะ
ซึ่งในเบ้นบอกไม่รู้จริงนะว่าจุดประสงค์เนี่ยเขาโทรมาทำไม
แล้วทำไมต้องมาพูดเรื่องนี้ตอนนี้อยากจะจบเรื่อง
เพราะตัวเขาเองเขาก็ศึกออกมาแล้วอยากจะใช้ชีวิตของตัวเอง
แล้วอยากจะปล่อยสาวก็จะได้ปล่อยให้เต็มที่ไม่ต้องมานั่งแอปแมน
เดี๋ยวเรื่องของการแจ้งความเอาผิดกับคนที่โพสต์ในข้อหาพรบคอมเนี่ย
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะลองปรึกษากับทางท่านเจ้าอาวาสก่อน
ตอนผมสึกแล้วแต่ว่าเฟสนะผมไม่ได้เปลี่ยนโปรไฟล์ แชทไปจีบกับคนนู้นคนนี้คนนั้นจริงไหมครับ ตอนบวชเป็นพระนะ ไม่ แล้วมีคนแชทมาจีบเราไหมครับ ไม่ ไม่ครับ ไม่ไม่ครับ ไม่ครับ ไม่ครับ เป็นพระผมผมไม่จีบครับ แต่ว่าถ้าตอนนี้จีบได้ครับเพราะผมสึกแล้ว อืมเนี่ยค่ะ คือบอกบอกกับพี่ติเราด้วยนะว่า
คือตอนนั้นคือไม่เคยจะแบบไปจงไปจีบอะไรใครเลย
ทีนี้พิติของเราล่ะก็ไปวัดนะคะ
ที่อยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีเพราะไปหาพระที่ทางด้านของในเบ้น
บอกว่าคนนี้หรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็นคนปล่อยภาพให้เพจดังไป
ปรากฏไปเจอค่ะนะคะพระรูปนี้ยอมรับเลยบอกอะ
รู้จักกับนายเบ้นจริงแต่ไม่เคยมีปัญหากับนายเบ้นคนนี้นะ
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่เป็นเพราะตัวเขาด้วย
แต่มีคนเนี่ยส่งรูปมาถามเขาจริงว่าเนี่ยใช่ในเบ้นหรือเปล่า
เพราะเห็นลักษณะเหมือนพฤติกรรมไม่เหมาะสม
เขาก็เลยส่งไปให้โยมคนนึงดู
ส่วนที่เขาโทรไปหาในเบ้นเนี่ยหลังเกิดเหตุ

เพียงแต่มีเจตนาที่ดีอยากจะเตือนว่านี่เป็นพระนะ
อย่าไปทำพฤติกรรมตุ้งติ้งแค่นั้นเอง
ยอมรับว่าส่วนตัวไม่เคยเห็นตอนที่ในเบ้นเนี่ยแอบแต่งตัวเป็นสาวแล้วหนีเที่ยวอะไรแต่อย่างใด
เพียงแต่ได้ยินจากโยมคนนึงมาบอก
ติของเราก็เลยไปขอดูข้อความแล้วก็รูปภาพนะคะที่พระรูปนี้บอก
ว่ามีคนที่บอกส่งพระเบ้นส่งรูปพระในเบ้นมาให้ดู
แต่พระรูปนี้ไม่อนุญาตบอกแต่เพียงว่าเรื่องนี้มันจบแล้ว
และเท่าที่รู้มาในเบ้นก็ศึกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ไม่ใช่ศึกวันที่สิบอย่างที่ตัวเองบอกนะ
เพิ่งรู้ว่าก็เพิ่งจะศึกไปวันนั้นนั่นแหละ
เราก็ไม่รู้ในไม่รู้อะไม่รู้ในต้นสายไปเหตุ
แต่ว่าเราดูแล้วมันไม่เหมาะสมแค่นั้นเอง
ก็พฤติกรรมที่เขาตุ้งติ้งเนี่ยแหละเราก็บอกเราก็เตือนเขาอยู่
เขาเพิ่งศึกวันนี้ไม่ใช่เหรอเขาเพิ่งศึกวันนี้ไม่ใช่เหรอ
เขาบอกสึกวันที่สิบ รู้ได้ไงหลวงพี่ใช่ไหม เขาบอกหลวงพี่รู้ว่าไง เขาเพิ่งสึกวันนี้เนี่ย เออเขาเพิ่งสึกวันนี้นะ

ข่าวมาแล้วเนี่ยอืมนะ ตอนนี้เดี๋ยวทางสำนักพุทธนะคะก็บอกว่าไม่ได้ตรวจ

ว่าทางด้านของพระเบ้นหรือตอนนี้เป็นนายเบ้นแล้วเขาศึกแล้ว